ได้เวลาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันแล้วนะจ๊ะ
มาดูกันสิว่าราคาเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ค่ะ
หมูเนื้อแดง๑๑๕บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่นะคะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ได้เวลาไปเช็คราคาผักกันต่อแล้วค่ะ
มาดูราคาผักวันนี้กันหน่อยเป็นยังไงบ้าง
บุ้งจีนวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
มะนาวค่ะห้าจุดหกบาทต่อลูกนะคุณผู้ชม
ผักชีไทยหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ